คุณบอกเลยว่าเย็นนี้นะหลังจบรายการของเราเรียกดิฉันใหม่ว่าเศรษฐีนีเรือนขวัญ

ลุ้นกันดีกว่านะคะเลขเด็ดที่เรานำมาฝากวันนี้คุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้เราเพิ่งเล่าข่าวพี่ตายอรไทยเดินทางไปรำบวงสวงค่ะ
องค์พญานาควิรูปักโขนาคราชค่ะที่ภูคุ้มข้าวค่ะอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีนะทีมงานได้เชิญพี่ตายมาจับลูกบอลในหาย

ใบพี่ตายใช้มือล้วงได้ลูกบอลออกมาค่ะ
ขึ้นมาโชว์ทั้งหมดในสามลูกก็คือ
หมายเลขหกหมายเลขหกและหมายเลขศูนย์
พอเสร็จงานบวงสรวงเท่านั้นแหละคุณผู้ชม ชาวบ้านที่ไปร่วมงานนะ ไปแห่ซื้อลอตเตอรี่เลข หกหกศูนย์ คือเกลี้ยงแผง
ไปเลยเหมากันไปเลยเกลี้ยงแผงหกหกศูนย์บางคนนะ
เดี๋ยวลองกลับสักหน่อยดีกว่า หกหกศูนย์อะกลับหน่อยซิเป็นเก้า เก้าศูนย์ อันนะ นะไม่ ธรรมดานะคะ เก้าเก้าศูนย์ก็เกลี้ยงแผงหกหกศูนย์ก็เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันคุณผู้ชม ใช่ ๆ มันต้องกลับเก้า เก้าเออมันก็เป็น ไปได้ นะ อืม
ไปต่อกันดีกว่าค่ะที่เจ้าพ่อสายมูนะคะมดดำคชาภาค่ะก็มีเลขเด็ดมาฝากเหมือนกันนะคะ
มีผู้ใช้แอปพลิเคชันติ๊กต๊อกท่านหนึ่ง

ขณะพี่มดดำพร้อมด้วยแจ็คแฟนฉัน

เดินทางไปถ่ายรายการค่ะที่วัดวายโย

ซึ่งการเดินทางไปถ่ายรายการครั้งนี้นะ
พี่มดดำเนี่ยก็ไม่พลาดค่ะเอาใจนักเสี่ยงโชค

หายมาเลยค่ะ หายออกมาเลยเลขอะไรคะ
ท่ามกลางคุณผู้ชมที่รอดู

ดูสิว่าพี่มดดำล้วงได้เลขอะไร

อันที่สอง แรกแรก

สี่ มดดำขอดูรูปหน่อยค่ะ อันที่สอง เก้า
เก้า สุดท้าย เจ็ด โอ้โหพี่

จำได้แต่เจ็ดเลขที่ฉันชอบ
คุณผู้ชมค่ะอีกคนนึงก็ละกันนะคะ

พี่สุนารีคุณแม่สุนารีของเรา

คือมันมีเรื่องที่บ้านแกค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อยู่คุณผู้ชมตัวต่อเนี่ยมาทำรังที่บ้าน

ไปดูค่ะเลขที่บ้านแม่สุ
เลขอะไรมาลุ้นกันจ้ะ

หนึ่งแปด เห็นไหม เฮ้ยเลขสวยด้วยนะเลข

นี่เราไม่ได้งมงายนะคะนี่เราเชื่อจริงนะคะ

คุณผู้ชมมันเกิดเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น

ก็คือตอนต้นปีเนี่ยเขาบวงสวงเขาเล่นเป็นพ่อมาก
ตอนนั้นนิวเล่าให้ฟังบอกพี่แจ๊คไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

เนี่ยค่ะวันนั้นเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่า ช่างแต่งแต่งนงแต่งหน้าช่างฟงไฟถูกหมดเลยค่ะ แน่นอนค่ะล่าสุดเจอน้องนิวค่ะ ที่วัดย่านาคนี่แหละค่ะ ที่นี่ใช่ไหม
ผู้ชมเขาไปเดินแบบถวายย่านาคนี่ชุดนี้เลย ก็เลยถามนิวตรงๆอานิวไหนๆเธอก็ปังแล้วเธอบอกเลขพี่หน่อย เดี๋ยวไปฟัง
นะคะว่าเลขที่นิวจะบอกจากย่านาค
ช่วงที่บวงสวงซีรีส์แม่นาคตอนตอนนั้นเนี่ย

พี่ตุมตามพี่ถั่วแระสายที่เป็น
สายตีเลขเนี่ยเขาเขาได้เหมือนกันนะครับผมเลขเหรอครับ มองหาก่อน เลขที่ออก มีเลขไหมอะ หกหนึ่ง ไม่ไม่
เขาสร้างศาลานี้ปีหกหนึ่ง สร้างศาลานี้ปีหกหนึ่งพูดพูดลอยๆครับ
คือสาราที่ไปเดินแบบนะสร้างปี สองพันห้าร้อย
เป็นความเชื่อแล้วก็ต่อเนื่องไปเลยนะคะ

ปิงปองคุณผู้ชมจำได้ไหมเคยไปเต้นกับพี่ชมพู่อะค่ะ

นางเอาลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลงวดที่แล้วค่ะ
ซึ่งได้จากงานบวงสวงหนังเรื่องย่านาคเมื่อนานมาแล้วนี่แหละค่ะ
ขึ้นเงินที่แผงลอตเตอรี่แถวสะพานควาย
คือที่เดียวกับพี่นี่เลยพี่มนต์สิทธิ์นี่แหละค่ะ
แล้วเมื่อรับทรัพย์เข้ากระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ
ก็ต่อโชคต่อดวงด้วยการซื้อลอตเตอรี่ใบใหม่ค่ะ
ดูหน้าจอเห็นไหมแปดมาเห็นไหมเห็นไหม
ตาดีได้ตาร้ายเสียเป็นเรื่องของความเชื่อจากคุณผู้ชมจ๋า

ก็ต้องมารอลุ้นแหละว่าทั้งหมดทั้งมวลทุกเลขที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น

ออกเลขอะไรวันนี้ได้รู้กันแน่เพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
ดูไทยรัฐทีวีแบบยาวกันไปเลยนะคะ